สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นมาในระยะหนึ่งแล้ว
หลังจากนี้ครับพบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
เช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้สุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่ครับ
ต้องรับมือกับความแปรปวนของลักษณะอากาศอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ก็จะทุเลาเบาบางลงในหลายพื้นที่
แต่ก็ยังคงมีหลายพื้นที่นะครับที่ต้องเฝ้าจับตากันอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เองเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสภาพอากาศ
บริเวณประเทศไทยแล้วก็ส่งผลต่อหลายจุดอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูกันนะครับเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
บริเวณที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกอย่างหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำหลากรวมไปถึงน้ำล้นตลิ่งประกอบไปด้วยสามจังหวัดดังนี้นะครับ
ก็คือบริเวณจังหวัดตรังนครศรีธรรมราชรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดนาราธิวาสครับ
อีกหนึ่งสถานการณ์ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
ก็คือสถานการณ์คลื่นซัดฝั่งครับพบหนึ่งจังหวัดก็คือบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยเฉพาะในอำเภอหัวไซแล้วก็อำเภอปากพนังครับ
จากสถานการณ์ดังกล่าวก็พัดบ้านเรือนประชาชน
รวมไปถึงถนนพังเสียหายหลายพื้นที่ละทีเดียว
แต่ว่าหลังจากนี้ครับยังคงมีอีกเก้าจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำหลาก
รวมไปถึงดินถล่มอย่างต่อเนื่องก็ประกอบไปด้วยจังหวัดชุมพรสุราธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส
อย่างที่บอกไปนะครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกับลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับพบว่าปัจจัยตัวสำคัญอย่างเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นมรสุมฤดูหนาวครับก่อนหน้านี้กำลังแรงละทีเดียวนะครับพัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หลังจากนี้พบว่ามรสุมดังกล่าวนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นลดลงครับ
ท้องทะเลนั้นคลื่นก็จะสงบลงประมาณสองเมตรนะครับแต่อย่างไรก็ตามชาวเรือที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังแรง
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิบริเวณทางตอนบนนั้นสูงขึ้นเล็กน้อย

เดี๋ยวเราไปดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกัน
ช่วงเช้าวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดองศา
คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้พบว่า
อุณหภูมิเขยิบสูงขึ้นเล็กน้อยไปอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสในช่วงเช้า
แต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นกันอยู่
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังในช่วงที่มวลอากาศเย็นนั้นถอยร่นกลับไป
ก็คือเรื่องของหมอกครับที่อาจจะหนาในหลายพื้นที่
ส่วนตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่หกธันวา
พบว่ามวลอากาศเย็นครับจึงถือว่าเป็นตัวการสำคัญเลยทีเดียว
ทำเอาบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยได้เจอกับอากาศเย็นหนาว
จะกลับมาอีกครั้งครับปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในช่วงแรกนั้นก็จะมีฝนตกนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
แน่นอนครับสิ่งที่แรงตามมาก็คือมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
ที่จะพัดปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยครับ
จะทำให้ตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่หกธันวาคม
บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็จะกลับมามีฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่ง
คลื่นลมก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทย
ยังไงใครที่จะออกเดินเรือในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กคนที่จะงดออกจากฝั่ง
ที่สำคัญครับอากาศที่แปรปรวนแบบนี้ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ